วัยรุ่นสองกลุ่มคือคำเหม็นกัน

พาผู้ใหญ่มาด้วยก็คือพาแม่มาด้วย
ปรากฏว่าโอ้โหเรื่องดันไม่จบ

ใจเย็นก่อนหลังจากนั้นถูกคุณป้าท่านนี้ปัดกล้องมือถือที่ใช้ถ่ายคลิปอยู่
จนเกิดการโมโหทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็ใช้เท้าเหยียบเข้าไปที่หน้าของคู่กรณีด้วยคุณนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่หกมกราคม
ในซอยกันตนาย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับวัยรุ่นที่โดนทำร้ายนะ
ตอนนี้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย

ย้ายมาอยู่ที่บ้านของแฟนได้ไม่กี่เดือนเอง
ส่วนบ้านคู่กรณีอยู่ด้านข้าง
รับว่าเขามีปัญหากับลูกชายของบ้านหลังนี้
เรื่องไปมองหน้าเขาแล้วเกิดการเขม่นกันไปมา
เพราะว่าฝั่งของผมมีคนใส่เสื้ออาชีวะ
อาจจะทำให้ฝั่งนั้นเขาไม่พอใจ
แล้วก็มีการท้าทายกันแต่ทีนี้มีการนัดเคลียร์ใจ

ส่วนครั้งที่สองเกิดความบาดหมางขึ้นอีก
เพราะว่าเพื่อนของเขาตะโกนไล่หมา
ที่วิ่งไล่กัดมอเตอร์ไซค์บอกว่าไปไปหมาดำ
แต่ฝั่งนู้นเขาคิดว่าเพื่อนผมเนี่ย
ไปด่าแม่ของเขาว่าเป็นหมา

โอ้โหทีนี้ฮะเลยเอาอาวุธมีดไล่ฟันกัน

คู่กรณีกับพวกได้ยกมีดชูขึ้นที่หน้าหมู่บ้าน
เหมือนข่มขู่แล้วก็เต้นยั่วอีกนะครับ
แฟนสาวของผมเลยเข้าไปถามเพื่อจะเคลียร์ปัญหา
แต่คู่กรณีกลับไปตามพวกและครอบครัวมาเกือบสิบคน
ตอนนั้นฝั่งผมมีอยู่กันแค่ห้าหกคน
แล้วก็เกิดการโต้เถียงเพราะฝั่งนั้นพาแม่มาด้วย

โอ้โหแทนที่พาผู้ใหญ่มามันจะเคลียร์ให้จบนะ

ไปกันใหญ่เลยเพราะว่าคุณป้าเสื้อเหลือง

ก็คือเหมือนแต่ก่อนที่ไปด่าป้าว่าหมาอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออนะฮะคุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
แม่เขามากันผมไม่ให้ผมเข้าบ้าน
เขาเดินผมก็อ้าวเป็นสิทธิ์อะไรของผม
หน้าฟันเตะหน้า โอ้โหแต่เรื่องนี้เราให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายนี่

กับฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมก็เดินทางไปที่บ้าน

ตะโกนเรียกอยู่นานนะแต่ว่าบ้านปิดเงียบนะฮะ
วันพรุ่งนี้ทางฝั่งทั้งสองฝ่ายเลยนะ
จะมีการตกลงพูดคุยกันช่วงเวลา สิบโมงเช้า
ที่สพบางแม่นางด้วยนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะไปที่สพอีก
ไปดูซิว่าข้อสรุปแล้วก็สุดท้ายจะเป็นยังไงกันบ้าง

ก็หวังว่าจะจบลงด้วยดีนะ
มันน่าจะลงเอยด้วยดีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ